เรื่องของอาหารเหนือลำ
ให้คุณผู้ชมส่งมาบอกหน่อยว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้าง
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวซอย
เพราะน้ำซุปของข้าวซอยเนี่ยติดอันดับโลกไปแล้ว
กับช่วงตลอดกิน
เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง
เพราะว่าข้าวซอยเนี่ยถือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของทางเหนือ

ก็ติดอันดับหนึ่งของโลกแล้วว่าเป็นน้ำซุปที่แบบว่า
ทั่วโลกเขายอมรับว่าอร่อยที่สุดนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วน้ำตาจะไหลอยากบินไปเจียงใหม่
เพราะว่าร้านนี้คือข้าวซอยในตำนาน
ถ้าพูดชื่อไม่มีใครไม่รู้จัก
ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามสาขาสอง
เป็นร้านในตำนานจริงเพราะเขาเปิดมาแปดสิบปีแล้ว

คือเขาตั้งอยู่บริเวณถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง
และเป็นหนึ่งในสิบสี่ร้านที่ถูกคัดเลือกให้เป็นข้าวซอยที่มีน้ำซุปที่อร่อยที่สุดในโลก
คุณจินตลามหาดีหลกหรือว่าป้าหนูเจ้าของร้านนี้เล่าให้ฟัง
คุณยายลำดวนเนี่ยนะคะเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็ทำข้าวซอยขายเป็นเจ้าแรกของเชียงใหม่
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่

ปัจจุบันลูกหลานนะพากันสืบทอดขยายกิจการไปเชียงใหม่

แล้วคุณรู้ป่ะดิฉันเคยสั่งที่กรุงเทพ
กรุงเทพตอนนี้มีเจ็ดสาขา

เลยถ้าคุณอยู่กรุงเทพไม่ต้องแบบไปถึงเชียงใหม่แล้ว

งั้นคุณช่วยสาธยายรสชาติแบบสั้น
เล่าให้ฟังข้าวซอยนี้นะคะ

คิดขึ้นมาคือการนำมะพร้าวมาคั้นกะทิ

สดแล้วก็นำมาคั่วกับน้ำพริกแกง
ทำให้รสชาติของข้าวซอยเข้มข้นไม่ต้องพึ่งน้ำตาลเลยนะ
เป็นรสชาติอาหารที่แบบอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ผมว่าทีเด็ดอยู่ที่ตอนคั่วนี่แหละ
ใช่ตอนทำน้ำซุปเขานี่แหละนะคะ
ก็เลยทำให้ถูกอกถูกใจใครหลายคน

เป็นเส้นที่ทางร้านเขาทำขึ้นมาเอง
เขาจะนำไข่ไก่ผสมกับแป้งแล้วมานวดนวดให้เข้ากัน
เพื่อที่จะทำให้เส้นมันหนาแล้วพอมาซอยมันจะนุ่ม
มันจะทำให้ข้าวซอยเขาหนาเหนียวนุ่ม

ส่วนน่องไก่หรือเนื้อแล้วแต่ว่าใครอยากทานข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อ
เขาจะต้มและเคี่ยวจนเปื่อย
ก็เลยทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามาก

ทางร้านมีสองอย่างก็คือข้าวซอยเนื้อข้าวซอยหมูทอด
ข้าวซอยไก่ข้าวซอยปลาข้าวซอยลูกชิ้นข้าวซอยกระดูกอ่อนซี่โครงหมู

เยอะมากเมื่อก่อนมีไก่กับเนื้อใช่ไหม

เดี๋ยวนี้หลากหลายมากมายธรรมดาชามละห้าสิบห้าบาทพิเศษหกสิบห้าบาทนะคะ
ใครที่ชื่นชอบอยากจะลองหรือว่าคุณมีโอกาสช่วงวันหยุด
จะไปเที่ยวที่เชียงหม่งเชียงใหม่ก็แวะไปอุดหนุนกันได้
อย่างที่บอกตอนนี้ที่เชียงใหม่เขาก็มีหลายสาขา

คุณก็ไปทานที่กรุงเทพก็ได้มีอีกเจ็ดสาขา
เอาเป็นว่าใครสนใจแวะเวียนไปกันได้
ที่นี่จริงเนี่ยเขามีหมูสะเต๊ะด้วยเห็นไหม
ก็คือสั่งให้ครบเลยอะโอ้โห

เออดิฉันแบบบอกเลยว่าถ้าไปเชียงใหม่เมื่อไหร่จะต้องแวะ
ข้าวซอยลำดวนฟ้า ห้าม โอ้ยนี่แทะยันไม้เลยนะ
โอ้โหเป็นปวกเหรอ